ท่านผู้ชมครับมีคุณแม่แล้วก็พี่ชายของนักศึกษานุ่มคนหนึ่ง
อยู่ชั้นปีสองวิศวะของสถาบันแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
ร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนเพราะว่าน้องเนี่ยเสียชีวิต
ตอนนี้ศพอยู่ที่บ้านเกิดที่บุรีรำแต่เรียนอยู่ที่กรุงเทพ
คือทีแรกเนี่ยเพื่อนบอกว่าตกเก้าอี้แล้วน็อกแล้วช็อก
แต่ล่าสุดเข้าไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
เป็นช่วงที่เนี่ยลูกชายเขาน้องชายเขาถูกหามลงมาจากตึก
เหมือนกับยังมีการเตรียมกิจกรรมเตรียมงานรับน้องกันอยู่
แต่น้องเขาอยู่ปีสองนะ คงจะเตรียมรับน้องปีหนึ่งแล้วมีรุ่นพงรุ่นพี่อะไรอีกเนี่ยนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยเขาสงสัยว่าถูกรุ่นพี่ซ้อมจนเสียชีวิตหรือเปล่า
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่อาคารของคณะวิศวกรรมโยธา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีรัชมงคลตะวันออกวิทยาเขตอุเทนถวายในกรุงเทพ
ขณะที่เพื่อนช่วยกันหามนายวีรพัฒน์ตามกลางชื่อเล่นชื่อปลื้ม
นักศึกษาของสถาบันวัยยี่สิบสองปี เพื่อเอาตัวไปส่งโรงพยาบาล
โดยคาดว่าจะถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตหรือเปล่า

รักษาตัวอยู่แปดวันสุดท้ายเสียชีวิต

วันนี้หลังจากที่นายวีรพัฒน์หรือว่าปลื้มวัยยี่สิบสองปีเสียชีวิต
ทางครอบครัวได้รับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดนะครับ
ตำบลหนองกี่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีลำคุณแม่กับพี่ชายของปลื้มเนี่ย
ก็ร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน นี่คือที่งานศพนะครับ
นางมนัสนันตามกลางวัยห้าสิบเจ็ดปีแม่ของน้องปลื้ม
นายวีรพงศ์ตามกลางอายุยี่สิบเจ็ดปีพี่ชายของน้องปลื้ม
ยังคงทำใจไม่ได้ โศกเศร้าเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เราได้คุยกับคุณแม่นะฮะนางมนัสนันนะครับ
บอกว่าลูกชายเนี่ยคือน้องปลื้มเนี่ย กำลังขึ้นปี๒
คณะวิศวกรรมโยธาของอุเทรนถวายเป็นสถาบันที่ลูกชายมุ่งมั่นมาก
ว่าอยากจะเข้าเรียนให้ได้ความจริงอยากจะเรียนตั้งแต่ชั้นปวช
แต่ตอนนั้นแม่ก็ห้ามเอาไว้ยื้อเอาไว้ จนกระทั่งจบปวสอ
ลูกชายก็ยังอยากมาเรียนมุ่งมั่นเหมือนเดิม ตัดสินใจอะ ให้มาเรียนก็ได้
คือทีแรกไม่อยากให้มาเพราะไม่อยากให้มาเรียนในสถาบันในกรุงเทพ
ข่าวเรื่องทำร้ายกันตีกันอะไรพวกนี้มันเยอะ
สุดท้ายแม่บอกมาเจอเหตุการณ์แบบนี้จนได้
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นคือเช้ามืดยี่สิบแปดพฤษภาคมที่ผ่านมา
ตามภาพเนี่ยครับท่านผู้ชมครับในกล้องวงจรปิดเนี่ยเช้ามืดนะฮะ
โทรศัพท์มาบอกแม่บอกว่าปลื้มล้มตกจากเก้าอี้
แล้วชักเกร็งตอนนั้นเนี่ยกำลังนั่งคุยกันอยู่ในคณะแล้วก็รีบ
พาตัวส่งโรงพยาบาล แม่ก็เลยรีบโทรบอกพี่ชายของปลื้มบอก
ให้รีบไปดูน้องที่โรงพยาบาลหน่อยแล้วแม่เนี่ยก็เดินทาง

ตอนที่แม่มาถึงโรงพยาบาลแม่บอกว่าสภาพที่เห็นลูกชายก็
บอกว่ามีอาการชักเกร็งต้องใส่ท่อช่วยหายใจ จนกระทั่งเมื่อวัน
ที่ห้ามิถุนายนที่ผ่านมาตอนสี่ทุ่ม ลูกชายก็เสียชีวิตนี่คือ
น้องปลื้มนะฮะอายุเพิ่งยี่สิบสองปีนะครับกำลังมีอนาคตนะฮะเรียนวิศวะ
ปีสองเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นยี่สิบแปดพฤษภาคมสุดท้ายเสียชีวิต
มิถุนายน แม่ของน้องปลื้มบอกว่าทีแรกเนี่ยหมอบอกว่าลูกชาย
เนี่ยจากการตรวจสอบสภาพนะซี่โครงหักเนี่ยซี่โครงซี่ที่๓
หักหน้าอกช้ำปอดติดเชื้อ ก็เลยมองว่าสงสัยไม่ใช่ล้มจากเก้า
แล้วช็อกแล้วล่ะอย่างนี้ต้องถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต
หรือเปล่า ก็พยายามไล่ถามจากเพื่อนของลูก ถามจากรุ่นพี่ของ
ลูกที่อยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้น ไม่มีใครกล้าบอก หลายคน
บอกว่ากลัวไม่ปลอดภัย สุดท้าย หลังจากเกิดเหตุ มีรุ่นพี่หกคน
มาหาที่โรงพยาบาล อยู่ดีมาลักษณะแบบมากราบขอโทษแม่ แต่
แม่บอกตอนนั้นแม่ก็ยังแบบโอ้โหมันหลายอย่างอะเรื่องของน้องปลื้มอะ
นะฮะยังไม่พร้อมพูดคุยอะไรด้วยยังตกใจที่อยู่ดีเนี่ยลูก
ชายเสียชีวิตมันเกิดอะไรขึ้น อ่าเดี๋ยวฟังคุณแม่ก่อนนะฮะ
เตรียมที่จะรับรุ่นใหม่เข้ามาเพราะน้องกำลังจะขึ้นปีสองแล้ว
รับน้อง น้องผ่านการรับน้องปีแรกมาแล้ว และตอนนี้น้องจะกลาย
มาเป็นรุ่นพี่ปีสองและเตรียมงานเตรียมเตรียมการงานที่จะรับน้อง
ปีต่อไป ค่ะแล้วน้องเป็นหัวหน้า ทีนี้การที่หัวหน้าทำทำไม่ ช่วงของการเตรียมงาน
ตามเป้าหมายของรุ่นพี่สั่งหรือระบบของน้องเนาะ น้องก็จะโดน
แบบคูณสองแต่ตามที่ได้ได้ข้อมูลมาน้องไม่ช่วย น้องไม่ช่วย
ตอบคำถามของของรุ่นพี่ ประมาณนี้ค่ะประมาณนี้ตามตามที่แม่รู้
ริง แล้วทางทางผู้ที่กระทำเนี่ยเขาได้มีการเข้ามาพูดคุยไหม อ่าเด็ก เด็กตอน
นี้ที่ทราบก็คือหกคนมากราบค่ะมากราบมามาเยี่ยมน้องวันที่มหาราชเด็ก
ที่กระทำน้องอะหกคนมากราบขอโทษ แม่ แม่ไม่ได้พูดคุยเพราะเด็กหรือ ได้มีการ พูดคุยไหมครับนอกจากการขอโทษกัน
ผู้ปกครองหรืออะไรยังยังไม่มาแค่เด็กหกคนที่กระทำน้องอะมา
กราบแม่ที่มหาราช แล้วหลังจากนั้นก็จะมีหน่วยงานของอธิการ
บดี ของสถาบันน้องหน่วยงานต่างๆของสถาบันน้อง เข้ามาพูด
คุยแต่มันเป็นแค่เบื้องต้นค่ะ
แม่บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยไล่ไปไล่มาไม่ได้ตกเก้าอี้แล้วน็อก วัน ค่ะ
นั้นเตรียมงานรับน้องกัน ปลื้มขึ้นปีสองก็ต้องรับน้องปีหนึ่งมี
รุ่นพี่อะไรเนี่ยคือไล่ไปไล่มาเหมือนกับปลื้มเนี่ยทำอะไรที่
ไม่ถูกใจรุ่นพี่ก็เลยถูกซ้อม ส่วนพี่ชายของน้องปลื้มนะครับ
บอกว่าติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของน้องชายมาก
เพราะน้องชายเป็นคนแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัวนะ
อยู่ดีจะไปน็อกจากการตกเก้าอี้แล้วก็ช็อกอะไรขนาดนี้เสียชีวิตได้ยังไง

ไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่อาคารของคณะวิศวะที่น้องชายเรียนอยู่
แล้วเห็นน้องชายเนี่ยเดินเข้าไปสักประมาณสองทุ่ม
เดินเข้าไปในอาคารพร้อมกับเพื่อน เข้าไปสักชั่วโมงนึง ในกล้องวงจรปิด
นี่ตอนเดินเข้าไปนะฮะ เข้าไปสักชั่วโมงนึงเนี่ย
จะมีผู้ชายคนหนึ่งวิ่งออกมานะฮะ
หลังจากนั้นก็มีคนหามน้องชายเนี่ยออกมาจากอาคาร
นี่คนนี้วิ่งออกมาก่อนผ่านไป
หลังจากเข้าไปประมาณชั่วโมงนึง แล้วทีนี้ก็ เป็นน้องปลื้ม ที่ถูกเนี่ยฮะ
จะเป็นรุ่นพี่หรือเพื่อนเนี่ยช่วยกันหามออกมาอย่างนี้
นี่ครับ ยี่สิบแปดพฤษภาคม สุดท้ายห้ามิถุนายนเสียชีวิต
พอไปตรวจสอบข้อมูลในโทรศัพท์มือถือของน้องชาย
พี่ชายของน้องปลื้มบอกว่าไปเจอการสนทนาในกลุ่มในกรุ๊ปอะ
ลักษณะรุ่นพี่เนี่ยสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับรุ่นน้อง
ว่าน้องเนี่ยโดนกระทืบเรื่องอะไร
แล้วมีคนมาตอบบอกผมเรียกน้องประชุมเรื่องรับน้อง
ที่น้องโดนเพราะน้องช่วยน้องอีกคนนึงเนี่ยตอบครับพี่ที่พวกผมทำไปเนี่ย
เพราะพวกผมอยากให้น้องช่วยช่วยกันครับน้องไม่ได้โดนเพราะความสะใจครับพี่อะไรประมาณอย่างเงี้ย
ข้อความทั้งหมดเนี่ยนะฮะ มันเหมือนกับมีน้องเขาอาจจะเป็นนายกชมรมนายกเตรียมงานรับน้องอะไรประมาณเนี้ย
คือปลื้มเนี่ยไปช่วยคนนึงตอบคำถามของรุ่นพี่รุ่นพี่ก็จะถามอีกคนนึง
บอกว่าทำไปเนี่ยเพราะอยากให้น้องเนี่ยช่วยกัน ไม่ได้อยากจะทำไปเพราะความสะใจอะไรพวกนี้
แต่จากการสอบสวนของสถาบันเนี่ยนะครับ พี่ชายของน้องปลื้มบอกว่าทราบว่ามีคนร่วมกระทำเนี่ยประมาณ หกเจ็ด คน
ตอนนี้ออกมายอมรับผิดแล้วสี่คน แต่ ไม่มีการติดต่อมาจากครอบครัวของคนก่อเหตุที่จะมาแสดงความรับผิดชอบอะไร
เพื่อนเพื่อนของน้องปลื้มบอกว่าน้องปลื้มเนี่ยโดนเตะเข้าที่หน้าอกด้วยนี่ฮะพี่เขาบอกเขาไปไล่ได้เนี่ยในโทรศัพท์มือถือน้องชายเขาเนี่ย
ในกรุ๊ปอะเขาก็สามารถดึงเปิดออกมาดูได้ ซึ่งเพื่อนของปลื้มบอกว่าปลื้มเนี่ยโดนเตะเข้าที่หน้าอก
ซึ่งนี่คือกฎนะฮะ เพื่อนของปลื้มบอกว่านี่คือกฎที่รุ่นพี่ตั้งเอาไว้เพื่อใช้ทำโทษ
คือการเตะหน้าอก ก็เลยอยากขอความเป็นธรรมให้กับน้องชายด้วย
เนี่ยคือยังยังนิ่งทุกคนนิ่งบอกว่าน็อกแล้วก็สลบไปนั่งคุยกันอะไรเงี้ย ไม่มีค่ะจนพี่ไปเห็นข้อความในไลน์ยังไม่มีใครเล่าอะไรให้ฟัง
บอกว่าน้องเนี่ยโดนเตะหน้าอกค่ะเป็นการลงโทษในเป็นระบบของเขาที่พี่เขาตั้งเอาไว้อยู่แล้ว
ว่าน้องเนี่ยถ้าไม่ทำสมมติน้องไม่ตอบคำถามต้องโดนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นกฎของเขาที่แล้วน้องหนูไม่ได้ตอบ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดตอนค่ำแต่ว่าคุณแม่เขาบอกเขาได้รับแจ้งจากเพื่อนในตอนเช้ามืด

ทำใจไม่ได้นะคะที่หลานชายต้องมาเสียชีวิตแบบนี้

ไม่เคยสร้างความหนักใจอะไรให้กับคนในครอบครัวเลย
แล้วป้าก็มองว่ารุ่นพี่ทำแบบนี้มันรุนแรงเกินไปจริง
ป้าน่ะมาก สุดๆกับหลานคนนี้รักมาก ป้าไม่อยากพูดพูดแล้วมันก็เป็นแบบนี้ ป้ารักหลานคนนี้มากเลยเพราะป้าเลี้ยงมาแต่เล็กแต่น้อยเนาะ
แม่เขาไม่ได้เลี้ยงเขาไปหากิน หาส่ง
แม่เขาคนส่งป้าคนเลี้ยง
ป้าหมดคำจะพูดเลยลูก
เกิดมาเป็นคนทำไมถึงใจร้ายขนาดนั้น
ผิดถูกอะไรพูดกันได้ลูก
เราเป็นมนุษย์ไม่ใช่สัตว์เดรฉาน

ไม่ใช่สัตว์เดรฉานที่คอยกัดเอาเลย
คุณผู้ชมคะแฟนสาวของน้องปลื้มค่ะ
นางสาวกิติยารัฐอายุยี่สิบเอ็ดนะคะ
ก็บอกว่าเพื่อนของปลื้มมาเล่าให้ฟัง
บอกว่าปลื้มเนี่ยถูกรุ่นพี่เวียนเตะคนละครั้ง

รุ่นพี่ที่มาเวียนเตะเนี่ยคือรุ่น แปดสิบแปด

เวียนเตะคนละครั้งเพื่อลงโทษ
ที่น้องปลื้มไม่ออกมาแสดงความคิดเห็น
ในการจัดกิจกรรมรับน้องใหม่ที่กำลังจะมาถึง

ถ้าสมมติแบบมีงานอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ต้องแบบว่าไปรวบรวมข้อมูลของเด็กมา
เพื่อจัดกิจกรรมแล้วแบ่งแยกกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
แสดงว่าอยู่ระหว่างการเตรียมตัวรับน้องใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ

แล้วรุ่นพี่เรียกกันไปทำไมคะ

เขาจะเรียกไปคุยเรื่องเกี่ยวกับงบประมาณ

ขอให้แบบออกมายอมรับแล้วแบบ ยอมรับบทลงโทษที่แท้จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าให้เขามาขอโทษแม่ขอโทษศพขอขมา

ทางผู้กำกับสนปทุมวันบอกว่า

ว่าการจัดกิจกรรมได้รับอนุญาต

ดีหรือไม่ ช่วงนี้มหาวิทยาลัยปิดนะคะ ครับ ใช่ฮะ
คุณไปจัดกิจกรรมกันได้อย่างไร เป็นการรวมตัวการฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน
ในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วยหรือไม่ อันนี้ก็จะตรวจสอบเพิ่มเติม
พรุ่งนี้ค่ะตำรวจจะลงพื้นที่ไปไปไล่ดูกล้องวงจรปิด
ไปรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อเอาผิดกับรุ่นพี่ที่ก่อเหตุ ตำรวจยืนยันว่าจะดำเนินการอย่างตรงไปตรงมา
จะเรียกคุยหมดเลยนะคะรุ่นพี่รุ่นน้องที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ
จะต้องเรียกมาคุยให้หมด เพื่อพิสูจน์ทราบข้อเท็จจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ถ้ารู้ว่าใครมีส่วนร่วมในการกระทำความผิดเนี่ยโดนหมดนะคะตำรวจบอกว่าโดนดำเนินคดีทั้งหมดนะคะ
เพราะนี่คือความรุนแรงที่เกิดขึ้นในสถาบันการศึกษา
รุ่นพี่ที่เกี่ยวข้อง จะต้องถูกเรียกมาสอบปากคำ
พิสูจน์ทราบ นะครับว่า ข้อมูลเป็นอย่างไร ครับ
ถ้าใครเป็นผู้เกี่ยวข้องทำให้น้องเสียชีวิต
จะต้องถูกดำเนินคดีทั้งหมด นะครับก็เน้นย้ำว่า
เรื่องนี้จะต้อง ตรงไปตรงมา
แล้วทางตำรวจบอกว่าบอกทางมหาวิทยาลัยไปแล้ว
ว่าให้แจ้งผลกับตำรวจภายในเย็นวันพรุ่งนี้นะเย็นวัน
พรุ่งนี้ต้องรู้เรื่อง เนี่ยค่ะส่วนเนี้ยคือบรรยากาศที่ ครับ
มหาวิทยาลัยมันเงียบนะคะแน่นอนตอนนี้ปิดปิดเทอมอยู่คำถาม

คือต่อให้สถาบันไหนเปิดตอนนี้เขาก็ให้เรียนออนไลน์
เพราะฉะนั้นคุณเข้าไปเนี่ยแม่
คือหลักฐานนี้มันชัดแน่นอนคือหนึ่งคือภาพจากกล้องวงจรปิด ค่ะ
คนที่เดินเข้าไป คนที่วิ่งออกมาแล้วก็หามน้องปลื้มออกมา
แต่ด้านในเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น ใช่ไหม
พวกนี้ไปไล่ดูเนี่ยรู้หมดว่าใครเป็นใครไปเรียกมาถามรู้หมดว่ามีใครอยู่ยังไงบ้าง
แชทที่คุยกันในกรุ๊ปหลังจากเกิดเหตุ พี่ชายของน้องปลื้มเนี่ย เขาบันทึกไว้หมดแล้ว

ว่าใครคุยกับใครใครอยู่ในเหตุการณ์บ้าง
พวกนี้เขาถึงตำรวจมาแล้ว คนไหนเป็นคนไหนใครพูดว่าอะไรแล้วถามกันเรื่องอะไร
นะฮะเรื่องนี้เนี่ย โอ้โหคุณมานัดกันอย่างนี้ยังไงเนี่ยคือมหาวิทยาลัย
มันไม่ควรจะมีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นในสถาบันการศึกษาอีกต่อไปแล้วนะคะ
เรื่องลักษณะแบบนี้เราเล่าข่าวกันมานักต่อนักแล้วจริง
แล้วถ้าฟังจากเนี่ยที่เขาแชทกันเนี่ยที่เขาคุยกันเนี่ย บอกคืออะไร
เดี๋ยวจะรับรุ่นน้องเข้าปีหนึ่งมาซ้อมกันมาเตรียมงานกันอะไรกัน
แล้วคุณอะไรของคุณเนี่ยมีกฎด้วยว่าใครไม่เชื่อฟังรุ่นพี่ต้องถูกเตะอกหนึ่งที
แล้วก็เวียนกันเตะจนเขาตายอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ท่านผู้ชมครับ ดูบรรยากาศช่วงค่ำที่ผ่านมาหน่อยพิธีประกอบ
พิธีสวดพระอภิษฐรรมศพของน้องปลื้มนะครับที่บ้านที่จังหวัดบุรีรำนะครับ
นายพรชัยอัจฉริยะเมธากรรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีรัชมงคลตะวันออกวิทยาเขตอุเทรนถวาย
วันนี้เดินทางมาร่วมเคารพศพด้วยนะครับแล้วก็เป็นเจ้าภาพสวดพระอภิษฐรรมศพด้วย
เป็นตัวแทนในการมอบเงินช่วยเหลือครอบครัวด้วย
มาพูดคุยให้กำลังใจกับครอบครัวของนักศึกษาของสถาบันที่เสียชีวิตด้วย
ให้เด็กมากราบขอโทษเราแค่นี้ แค่นี้จริงๆค่ะอืมแล้วจนป่านนี้ ผู้ใหญ่เขาหรือทางกฎหมายทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอะไร

ผมจะรีบกลับไป ร่วมประชุมแล้วก็รีบดำเนินการในส่วนของ มหาลัย
แล้วก็คุยกับ ผู้ปกครองของนักศึกษา
นะครับว่าจะมีอะไรยังไงบ้าง
แล้วเดี๋ยวจะรีบมารายงานคุณแม่
คือทางอาจารย์พรชัยที่เป็นรองอธิการบดี ก็บอกนะครับบอกว่า ขณะนี้มีนักศึกษาที่ก่อเหตุทำร้ายร่างกายน้องปลื้มเนี่ย
ยอมรับผิดแล้วสิบสองคนนะฮะ สิบสองคนนะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
ทางสถาบันเนี่ย จะเสนอชื่อ ทั้งหมดให้อธิการบดีลงนามลงโทษขั้นสูงสุดคือไล่ออก
ขอยืนยันว่าทางอุเทรนถวาย ไม่ได้นิ่งนอนใจเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วจะหาทางป้องกันแก้ไขไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอีก
แต่แต่ตรงนี้คณะกรรมการก็ยังให้ความเห็นว่าอาจจะมีการหากมีข้อมูลใหม่นะครับ
คุณแม่ของน้องปลื้มบอกว่าก็ต้องขอขอบคุณทางสถาบันในเบื้องต้น
ที่ให้ความร่วมมือด้วยการให้ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ถึงจะไม่เห็นช่วงเกิดเหตุที่อยู่ด้านในตึกเนี่ย
แต่มันก็เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นตอนเข้าไปกับออกมานะครับ
เชื่อว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุอย่างแน่นอนนะครับแล้วการกระทำของรุ่นพี่
ทางสถาบันก็ยืนยันว่าจะลงโทษขั้นเด็ดขาด ซึ่งคุณแม่ของน้องปลื้มบอกว่าไม่ได้ติดใจทางสถาบัน
เชื่อว่ามันเป็นเรื่องของคนกลุ่มหนึ่ง รุ่นพี่กลุ่มหนึ่ง
แต่ก็อยากให้คนที่ทำร้ายลูกชายเนี่ยออกมายอมรับผิดออกมาสารภาพ
มากราบขอเข้ามาศพลูกชายในส่วนตัวแม่แม่ก็พร้อมอโหสิกรรมให้
แต่ทางคดีความก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมาย นี่ตำรวจก็ ต้องดำเนินคดีแล้วฮะ
ทำร้ายร่างกายกันจนมีคนตายเนี่ยยังไงก็ต้องดำเนินคดีอยู่แล้ว
นะคะ เรื่องที่ไล่ ออกเนี่ยเรื่องนึง เรื่องของทางสถาบันการศึกษา แต่ทาง สถาบันครับ
แต่เรื่องคดีความทางอาญาเนี่ยก็ต้องดำเนินการ ถูกต้องแต่ที่สำคัญเนี่ยมันทำให้เห็นเลยว่า
สุดท้ายเนี่ยมันมีเด็กออกแอบเข้าไปใช้ตึก มีเด็กแอบเข้าไปแล้วก็ไปทำอะไรกันก็ไม่รู้
ซึ่งตรงนี้ ทุกสถาบันต้องไปตรวจสอบว่าเฮ้ยที่ว่าเราว่าห้ามเข้ามานะห้ามนู่นห้ามนี้ห้ามนั่น
แต่จริงเนี่ยเขาแอบเข้าไปทำอะไรกันเนี่ยเราต้องไปตรวจสอบ
ก็ต้องป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กันอีก